เพื่อนบ้านบุกเข้ามายิงเพื่อนบ้าน
แต่ว่าในขณะที่เพื่อนบ้านนั้นบุกเข้ามายิงนะครับ
สุนัขในบ้านของบ้านที่ถูกบุกเนี่ย

มาช่วยรุมกัดคนร้ายที่บุกเข้ามายิง
จนทำให้คนร้ายได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นสุ
นัขสองสามตัวเนี่ยมันเห่าอยู่
แล้วก็เข้าไปกัดคนที่ถือปืนมายิง

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
โดยกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
จากภาพจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

ถืออาวุธปืนเลยนะคุณเนี่ย เออมากราดยิงใส่คนในบ้านเลยนะครับช่วงชุลมุนกันก็มีการแย่งปืนและมีการทุบตีกัน ใช่เนี่ยวงสีแดงอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วก็สุนัขที่ทางบ้านนี้เขาเลี้ยงไว้เนี่ยก็เห่าแล้วก็เข้ามาช่วยรุมกัด

คือมันเห็นแล้วมันก็รู้ว่าไม่ใช่เจ้าของเป็นคนแปลกหน้าแน่นอน
แต่น่ากลัวมากนะคนร้ายก็ถือปืนมากราดยิงแบบนี้นะครับ
พบนายใหม่บุญยืนอายุห้าสิบสองปีเจ้าของบ้าน

ครอบครัวของเขากำลังรับประทานอาหารอยู่หน้าบ้าน

มองไปมองมารอบบ้าน
เห็นมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างบ้านนะฮะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนายอดีศักดิ
ประคองวงอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน

คือเห็นเงาก็จำได้แล้วนะครับ

ครอบครัวของนายใหม่เขาบอกว่าเคยมีเรื่องระหองระแหงกัน
เพราะนายอดีศักดิ์เคยมาด่าว่าครอบครัวของเขาเป็นประจำ
หาว่าครอบครัวของเขาไปโกงที่ดินบ้านของนายอดีศักดิ์
แล้วหลังจากที่เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินบริเวณข้างบ้าน
ไปสักครึ่งชั่วโมงตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
แต่จู่แล้วผู้ก่อเหตุคือนายอดีศักดิ์เพื่อนบ้าน
ก็บุกเข้ามาในบ้านของนายใหม่
จู่โจมโดยใช้ปืนปากกายิงใส่
แต่โชคดียิงไม่โดนและลูกปืนไม่แตกสี่นัด
จากนั้นก็ได้มีการต่อสู้กันนะครับ
ตัวนายใหม่เองได้ใช้ด้ามกอล์ฟตีไปที่มือของนายอดีศักดิ์
ส่วนนางปรานีเนินแสงภรรยาก็เข้ามาช่วยยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่

คือเจ้ากาแฟเจ้าสามล้อแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ้าหน้าดำเนี่ย
ช่วยกันเข้ามาบรุมกัดนายอดีศักดิ์
จนมือปืนยิงต่อไม่ได้ต้องถอยหนีไป
สอบสวนนายใหม่ยังให้การเพิ่มเติมว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนายอดีศักดิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มักจะมาด่าว่าอยู่บ่อยครั้ง

ด่าว่าไอ้พวกครอบครัวโกงที่ดินบ้านเขาบ้างล่ะ

เพราะจริงที่ดินผืนนี้ผืนที่สร้างบ้านนี้

คือซื้อมาจากคุณลุงข้างบ้านเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
และคุณลุงคนเดิมเขาก็ซื้อมาจากพ่อแม่นายอดีศักดิ์อีกต่อหนึ่ง
คือซื้อกันมาเป็นทอดแล้วไม่ได้ไปโกงกันมา

นายใหม่บอกว่าก็โอ้โหถือว่าโชคดี
หมาที่เก็บมาเลี้ยงไว้สามตัว
ถือว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกนะ ได้เข้ามาช่วยชีวิตตอนเกิดเหตุ ใช่

และอีกอย่างน่าจะเป็นเพราะบารมีหลวงปู่ทีมวัดละหารไร่
ที่ช่วยปกปักรักษาให้รอดพ้นจากกระสุนปืนจากคมกระสุนได้นะฮะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับตัวนายอดีศักดิ์ไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลประยอง
เพราะมีบาดแผลจากการถูกต่อสู้และถูกหมากัด
จากนั้นจึงนำตัวไปควบคุมที่โรงพัก
แล้วก็ตั้งข้อหามีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนข้อหาอื่นต้องสอบสวนเพิ่มเติมถึงจะแจ้งข้อหาได้ต่อไปนะครับ
ปัญหาระหองระแหงระหว่างเพื่อนบ้านเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะนะ